นะใช่ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคราวนี้เราเตรียมตัวไปเที่ยวกันหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวตรุษจีนผ่านไปก็วันวาเลนไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้พอดีเลยนะคะ
อย่างที่เราถามคุณผู้ชมนั่นแหละว่าอยากไปเที่ยวที่ไหน
เราก็เลยจะขอแนะนำคุณผู้ชมก่อนว่าไปที่ขอนแก่นกันค่ะ
เพราะที่นี่นะคะเขาได้จัดตกแต่งสถานที่ให้สำหรับคู่รักไปถ่ายรูปกัน
แถมมีมุมเก๋คือมุมเสี่ยงทายความรักให้คู่รักกันด้วยค่ะ
แต่มุมที่ว่านี้มันเป็นยังไงทำไมคู่รักถึงได้อุทานบอก
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ตลาดต้นตานหันริมถนนมิตรภาพในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะ
พามาที่นี่เพราะว่าเขาได้มีการจัดตกแต่งสถานที่รับวันวาเลนไทน์ประดับไฟสวยงาม
มีทั้งรูปหัวใจสีแดงมีไฟประดับประดาสวยงาม
บนจุดที่เป็นสะพานข้ามน้ำ
ที่จะจัดมุมไว้ให้คนที่มาเดินตลาดได้
มาเสี่ยงทายแบบธรรมชาติแบบบรรยากาศจีนแบบนี้นะ
ดีจังเลยมันจะมาแบบธรรมดาไม่ได้ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
มันต้องยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ผิดปกติ
จนถึงขั้นที่คนเห็นแล้วต้องบอกว่าเฮ้ย

มันใหญ่มันใหญ่อันนี้คือเราซูมให้เห็นใกล้
คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าก็ธรรมดาทั่วไป
แต่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าการจะเขย่ามันต้องทำแบบนี้
อุ้มเลยใช่ค่ะ แถวบ้านเรียกว่าล่วงกราว

แต่ถามหน่อยว่าไอเดียนี้เริ่มต้นยังไง
ก็ต้องไปถามผู้บริหารตลาดต้นตานค่ะ
คุณพี่นิชการพัฒระพีรเดช
ท่านจะว่าอย่างไรไปฟังเลย
คือเรารู้สึกว่าปีที่ผ่านมา สองศูนย์สองศูนย์ กับปีนี้

เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องพึ่งอะไรที่มันใหญ่ขึ้น
เผื่อให้โชคเราได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่คิดกันตลก
อยากให้ทุกคนมาแล้วก็มีรอยยิ้มอะไรแบบนี้ค่ะ
นี่มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะกันไปพร้อม
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกับในยุคนี้สมัยนี้

มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันพร้อมที่จะเดินหน้า

ใครเครียดอยู่เนี่ยก็เออผ่อนคลายความเครียดไปได้บ้างอะนะ
สำหรับใครอยากจะไปเที่ยวในวันตรุษจีน

ไปได้เลยนะคะที่จังหวัดขอนแก่น
อย่าลืมนะว่าออกกำลังกายไปให้พร้อม

ดูแลรักษาสุขภาพของตัวคุณเองและคนที่คุณรักด้วยค่ะ
เผื่อจะได้โชคได้ลาบเรื่องของความรักใช่ไหม
จะเสี่ยงยังไงให้ได้รับเรื่องความรักเนี่ย
ก็ลองดู แต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอก ลองแล้วลองแล้ว ลองมาหลายปีแล้ว
ก็มีโอกาสได้ลองกันต่อไป แต่เนี่ยจะพาไปขอ ค่ะ